สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากเราตรวจสอบสภาพอากาศหลายจุดทั่วทุกมุมโลก
ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องครับ

เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกแล้ว
แต่ว่าบางจุดฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาปัจจัยหลักที่มาเยือนเมืองไทยของเรา
แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ที่มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แต่ว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงไปก็ถอยร่นกลับไป
แล้วก็เหนียวนำให้ร่องฝนที่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
พาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ถอยร่นกลับไปไปอยู่บริเวณทางตอนบน
นั่นก็หมายความว่าฝนในภาคกลางตั้งแต่หลังกลางสัปดาห์นี้

แต่ว่าฝนจะกลับไปตกเพิ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

เรายังได้รับปัจจัยจากอิทธิพลของมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็บริเวณอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็สามารถที่จะหอบเอาความชื้นมากั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตก

แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตลอดเวลา
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเรา

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยานี้
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองมีอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง
ในขณะที่ภาคอีสานครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ ของพื้นที่

นะครับ ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่

หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตลอดช่วงเช่นเดียวกันครับวันนี้อาจจะตกเยอะหน่อย

ทะเลมีคลื่นลมอ่อนกำลังลงนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองสูงประมาณสองเมตร

ตลอดช่วงครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ
หลังจากนี้ก็จะอ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกัน

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ฝนตกเยอะหน่อยร้อยละหกสิบแปดสิบของพื้นที่
ส่วนทะเลนั้นคลื่นก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับการใช้ชีวิตการดูแลรักษาสุขภาพยังเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นที่ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ